คุณผู้ชมค่ะแต่อีกหนึ่งคนอันนี้ยังไม่ได้มาคว้ารางวัลนะแต่ก็คว้าใจพี่สื่อมวลชนอยู่เหมือนกันถามอะไรก็ตอบมาทันทีเลยนะคะสำหรับพี่ต้นหอมสกุลตลานั่นเองนะคะกับข่าวเฉาประเด็นร้อนทั้งหลายเลยเหมือนเขาบอกแต่ไม่จบ
มันมีบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งหลายคนบอกว่าตอนคบกันเนี่ยก็เปย์เขาดีดีเนาะจ่ายหนักจ่ายเต็มละสินะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของมือ
จบคือจบไม่อยากพูดถึงแต่ดูที่จะไม่จบ
อย่างที่บอกไปว่าดูว่าเจ้าตัวเป็นสายเปย์
เทให้ผู้ชายหมดหน้าตักจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ถ้า ฟังสัมภาษณ์จริงนะคะที่มันเป็นข่าวอยู่ตอนนี้
มันมีคำว่าแมงดาคือจริงอยากจะบอกว่าคือต้นหอมไม่ได้ตั้งใจนะคะ
จะบอกว่าเออมันเป็นแมงนงแมงดาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า

ไม่คือที่สัมภาษณ์เนี่ยเมื่อวานเลยล่ะที่เป็นประเด็น
จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ ค่ะ
คนจะมองว่ามันมีเรื่องสายเปย์ ตลอดระยะเวลาซันไม่เคย ไม่เคยทำตัวเป็นแมงดา
ภาพอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนโฟกัสที่ของขวัญวันเกิด
แต่ของขวัญวันเกิดหอมให้แค่ปีหนึ่งครั้งเดียว
ในขณะที่ซันจะมีของขวัญวาเลนไทยมีนู่นมีนี่ของเขามาเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เราไม่เคยเปย์เงินเปย์ทองอะไรให้กับเขาเพราะว่าหอมต้องการแฟนหอมไม่ได้อยากได้แมงดามาเป็นคู่ชีวิต
ไม่ต้องรู้สึกอะไรแล้วเพราะว่าเดินออกมาแล้ววันนี้เลิกกันแล้วเขาจะมีใครจะไปคบกับใครนั่นคือสิทธิ์ของเขา
หอมจะไปห่วงกล้างทำไมอะคะคือหอมเป็นคนเลือกเดินออกมาเองอย่าคุยเอาอะไรจากหอมเลยหอมไม่พูด
อยากให้ตอนนี้สังคมปล่อยวางกับเรื่องนี้ได้แล้วมันนานเกินไปแล้ว
ไม่บวมนะคะแต่ว่าจริงคือต้นหอมฝากบอกว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปว่าแมงดา
แต่ว่าคนก็ไปจับประเด็นว่าต้นหอมด่าสันว่าแมงดาเพราะก่อนหน้านี้
ซันเคยเปรียบเปยให้สัมภาษณ์ต้นหอมว่าเป็นสุนัข
ที่คนมาบ้านแล้วมากัดน้องบัว
เขาก็ไม่ได้บอกตรงหรอกว่าเป็นใคร โยงไปโยงมาเนาะ